ร้องได้ให้ร้อง
โอ้ย อุกใจคักแน่
คำแพงบ่แล ว่าไผสิตายคืองัว
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเพิ่มภูมิ ร้อง

ความสุขที่ร้องได้แบบนี้รับแล้วหกหมื่น
ปริ่มว่าเปรียบเสมือนจะเป็น
เพลงที่สิบเลยนะฮะเหมือนผมประกาศว่า

ล้านบาททีเดียวนะฮะคุณผู้ชมทางบ้านก็คงพลอยดีใจไปด้วย สำหรับเพลงที่ผ่าน

มดแดงจากจ่าหลอยเฮลลี่เป็นไงครับคุณ
เพิ่มภูมิ ครับก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย ค่ะ แต่มันผมว่า

มันจะรู้สึกว่าอีกยาวนาน
แต่ว่าในความรู้สึกของเป๊กในสายตาของเป๊กในสายตาของคุณผู้ชม
พี่เพิ่มภูมิเป็นหัวหน้าครอบครัวที่กดดันมาตลอด
ความกดดันตรงนั้นนะคะณวันนี้มันทำให้พี่เท่เหลือเกิน
ไม่ว่าหนทางข้างหน้ามันจะขุขะไม่สมหวังหรือสมหวังก็ตาม
แต่ณจุดนี้พี่เชื่อไหมคะว่าพี่ได้ใจคนไทยทั้งประเทศไปแล้ว

พ่อ ได้ ครับ
ที่ห้านี้แปดหมื่นบาทแล้ว

และที่ดีที่สุดตอนนี้ของคุณเพิ่มภูมิคือตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยแม้แต่แผ่นเดียว

ยังเหลืออยู่สามตัวถ้าเกิดใช้ดีเลี้ยงเอาไว้ดีวางแผนดี
เงินแสนมีโอกาสสบายสำหรับคุณเพิ่มภูมิ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท มาเลยครับ
เพลงนี้ไม่รู้ว่าคุณพี่เพิ่มภูมิจะถนัดไหม
แต่หนูว่าเพลงนี้เหมาะกับพี่เพิ่มภูมิจริงนะ

เคยร้องมานานหรือยังหรือว่าคุ้นเคยกับเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ความคุ้นเคยก็ประมาณหก
น้อยจัง

แล้วก็มันเป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตเราด้วยนะ

ให้กำลังใจกับภรรยาตลอดเลยนะ
ว่าการต่อสู้ของเรานั้นบางครั้งอุปสรรคมันเยอะมาก ค่ะ
อุปสรรคมันเยอะจนเราท้อจนบางครั้งก็กอดคอกันร้องไห้ อืม
กอดคอก็ร้องไห้เราก็ต้องหาตัวช่วย
คือมันไม่มีใครเราไปอยู่ในถิ่นที่

ก่อนเราจะอยู่กันสามคนนะครับ ก็ต้องสู้ ค่ะ
สู้ต่อ สู้ต่อให้กำลังใจตัวเองครับ สู้
ตอนนี้คุณเพิ่มภูมิมีอยู่แล้วแน่นะ

ถ้าไม่ไหวอยากจะหยุดพอแล้ว
เรามักน้อยปิ๊กบ้านกันเถอะลูกเออ
หมื่นนี่ก็หลายอยู่ก็ได้ก็หยุดก็รับไป
ถ้าคิดจะสู้เพื่อต่อไปแปดหมื่น

คุณเพิ่มภูมิ จะสู้ หรือจะหยุดครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้ครับ

สู้ค่ะ
ดีมากครับถ้าสู้แล้วตัดสินใจวางแผนให้ดีตัวช่วยครับ

ไม่ใช้ถ้าเกิดเพลงนี้ได้นะโอ้โหตัวช่วยคิดในทางดีก่อน
ตัวใช้เพลงที่หกเพลงที่เจ็ดเพลงที่แปด
ในใจเป๊กตอนนี้คือเป๊กอยากให้คุณพี่เพิ่มภูมิเป็นคนที่ได้ล้านที่สองจากรายการร้องได้ให้ล้านของเราไป
เนื่องด้วยความทุ่มเทของพี่ตั้งใจของพี่การทบทวนเนื้อเพลงร้องอย่างตั้งใจ
แล้วก็การที่พี่ดูแลครอบครัวนะพากันผ่านมรสุมต่างกันมา
นับจากตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณเพิ่มภูมิแล้วนะครับ

เพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มา
ที่โชคดี
เหมือนกดติดตามต่อไป
เหนื่อยไหมคนดีพี่เป็นแฟน
ร้องรักบนความขาดแคลน
อยากแขนพี่กลัวเธอท้อ
เราเริ่มจากศูนย์
ลงทุนด้วยความไม่พอ
ความหวังเที่ยวพังเที่ยวก่อ
ประคองกันสู้เรื่อยมา
บนเส้นทางเดินขาดเคินประจำคลื่นลมชีวิตกระนำ
อาจทำให้ใจพี่ลา บางครั้งบางที ที่พี่ก็สร้างปัญหา
ทำให้เธอมีน้ำตา ต้องทนพี่มา เสมอ
เก่งไม่มีขับ พลิกอัพก็ไม่มีขี่
เห็นแฟนคนอื่นได้ดีพี่นี้ยิ่งสงสารเธอ
จมอยู่กับพี่ ทั้งที่ไร้สิ่งปรนเปรอ
รู้ไหมว่ารอยยิ้มเธอช่วยให้ใจพี่มีหวัง
พี่ขอขอบคุณที่น้องมีใจ ก่อนนี้ถ้าพี่ผิดไป
ต้องขออภัยใจนางหญิงเถิดคนดี
วันนี้เริ่มมองเห็นทาง จับมือลุกเดินเคียงข้าง
เราจะสร้างพรุ่งนี้ด้วยกั
น ยังคงสไตล์การร้องนะครับ
ร้องมาด้วยความเรียกว่าถ้าจะผิดสำหรับการร้องคุมเคลือไม่มีทาง

เห็นแฟนคนอื่นได้ดีพี่นี้ก็สงสารเธอ
ท่อนนี้ฟังแล้วแบบมันกินใจเนอะคุณพี่เนอะ
ก็สงสารแกมาก ก็บ่นอยู่ครับมอเตอร์ไซค์เรามีอยู่สองคันเนี่ย
คันหนึ่งก็ไม่ค่อยดี อีกคันหนึ่งก็น้องดาวขับไปใช้นะ
วันนั้นก็เสียครับ ขี่ไปข้างนอกไปธุระเกือบจะไม่ทัน
ก็โดนเขาด่ามาอีก มันก็ โดนมาก เลยครับผมรู้สึกว่าโดนโดนใจมากตรงกับชีวิต ดีๆค่ะ
มีจุดไหนไหมครับที่ รู้สึกว่า จะมีปัญหา
ก็มีอยู่หน่อยนะครับ จับมือลุกเดินเคียงข้าง หรือจับมือแล้วเดินเคียงข้างนะครับ ตรงนั้น
คุณเพิ่มภูมิร้องไปว่า ลุกเดิน ผมเลือกเอาลุกเดินครับ
ถ้าสำเร็จนะฮะคุณเพิ่มภูมิสวยหรูทีเดียวผ่านครึ่งทาง
รับ แปดหมื่น บาทตัวช่วยเหลือเพียบมาดูกันครับ
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทคุณเพิ่มภูมิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ลูกทุ่งสู้ชีวิต